คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย

มีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าค่ายทหารที่จังหวัดสมุทรสาคร ครับ
คุณพ่อเป็นทหารเกษียณ
ขับรถมาชิงตัวลูกชาย
ที่เป็นทหารแล้วถูกลงโทษ

ลูกชายเข้าห้องน้ำแล้วอาศัยจังหวะแบบฉวย โอกาสพ่อขับรถเข้าไปอ่าอุ้ย

ชิงตัวลูกชายขึ้นรถแล้วหนีออกไปจากค่ายทหารเลยพี่อุ๋ย

ลูกเป็นทหารชั้นประทวนอยู่ที่นี่ลูกถูกทำโทษ
ถูกคุมขังสามสิบวันคุมขังไปได้แล้วบางส่วน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ค่ายกำแพงเพชรอัคระโยธินค่ะ

เหตุการณ์ สิบห้า เมษายน สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาทีรถสีแดงคันนี้แหละค่ะนี่นี่ค่ะ
วิ่งไล่ตามรถ นี่ค่ะทะเบียนรถคือสี่กไก่นเนเก้าศูนย์แปดหนึ่งกรุงเทพ
วิธีการก็คือพ่อเนี่ยนะขับรถ มาใกล้ๆกับตัวอาคารที่มันเป็นห้องน้ำ อ่า

ทหารหลายนายก็วิ่งตามอย่างที่เห็นในภาพประกบรถ
รถชนกลวยแล้วก็ขับหนีออกไปจากค่ายทหารเลยนะคะนี่คือพยายามจะมาชิงตัวเนี่ยชิงตัวลูกชาย
แล้วขึ้นรถไปเลยแล้วก็หนีไปเลย ย้อนเรื่องราวนิดนึงค่ะคือเรื่องราวนี้มันสืบเนื่องจากสิบเอกเจษฎาทหารชั้นประทวนเหล่าสื่อสาร
โดนคุมขังที่กองรักษาการค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน
เพราะเลินเล่อต่อการทำหน้าที่ราชการประพฤติตัวไม่เหมาะสม
มีกำหนด สามสิบ วันคือ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนปีนี้
วันที่หลบหนีคือสิบห้าเมษายน
หมายความว่าถูกคุมขังไปแล้วครึ่งหนึ่งอะสิบห้าวัน
เหลืออีกแค่ครึ่งหนึ่งจะพ้นโทษอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิบเอกเจษดา
อาศัยจังหวะตอนขอเข้าห้องน้ำ
แล้ววิ่งหนีออกมาแล้วพ่อขับรถพุ่งเข้าไป

คือภาพในกล้องวงจรปิดมันน่าตกใจเหมือนกันนะพี่อุ๋ย

คุณพ่อที่ชิงตัวเนี่ยคือร้อยตรีจำเรินนะคะ

แล้วเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าพ่อเองก็มีปืนด้วย
เอาปืนขู่ทหารที่วิ่งตามรถด้วยอะพี่อุ๋ย
นี่ค่ะคุณพ่อค่ะเป็นทหารเกษียณนะคะ

ตำรวจสพกระทุ่มแบนบอกว่า
รถคันสีแดงที่ชิงตัวลูกชายหนี
คือรถที่เช่ามาจากทหารอีกคนนึง
ในค่ายกำแพงเพชรอัคระโยธิน
พอพาลูกชายหนีแล้วเนี่ยนะคะแม่ค่ะก็คือนางธนภา

ตำรวจก็เลยไม่ได้แจ้งข้อหากับทางเจ้าของรถ
ก็เหมือนเขาเป็นเจ้าของรถให้เช่าอะไรแบบนี้
ตำรวจบอกว่าเจ้าของรถไม่เกี่ยวจริงไม่เกี่ยวในการพาตัวหลบหนีอะไร
ทีมข่าวของเราตามต่อ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งในอำเภอกระทุ่มแบน
ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวของครอบครัวสิบเอกเจษดา

นี่ปิดเลยเหรอเนี่ย ใช่ค่ะสภาพเป็นแบบนี้พี่อุ๋ย

เราถามนางสาวหนูดีนามสมมุตินะคะ

เคยเจอทั้งสิบเอกเจษดา
เคยเจอทั้งพ่อเขาก็คือร้อยตรีจำเริน
ก็มาขายก๋วยเตี๋ยวกันเขาก็ดูเป็นคนดีทักทายปกติ

เหมือนคุณผู้ชมงงว่าทำแบบนี้ทำไม
เนี่ย แล้วเวลาลูกชายแกเคยมาที่นี่ไหมพี่?
เป็นทหารนะคะ เคยมาอยู่ค่ะ

แกเหรอคะพี่พี่ไม่ค่อยรู้เพราะว่าพี่มาเช่าตึกไว้เฉย พี่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามา เออ เขารักลูกไหมแบบดูท่าดู
พี่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามา
กันน่ะถ้าแกรักลูกไหมแต่จะรู้ดูทรงแกน่าจะ

ธุรกิจก๋วยเตี๋ยวแล้วแกทำอะไรอีกบ้างครับพี่
เห็นว่าสมัยก่อนแกทำอะไรนะ

พัทยาหรือที่ไหนสักที่นะคะค่ะ

ตั้งแต่ปิดพี่เห็นแกมาขนของออก

ทีมข่าวไปคุยกับภรรยาของทหารนายหนึ่ง
ไปถามความเห็นเฉยเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรนะคะ
งงเหมือนกันคือทุกคนงงว่าไปทำแบบนี้ทำไม
ถูกคุมขังอีกแค่สิบห้าวันก็ได้รับการปล่อยตัวแล้ว
แต่บังเอิญมันไม่ใช่ช่วงที่เขาเข้าเวร
ใช่ไหมว่าอาศัยเข้าห้องน้ำเนี่ย รู้รู้เขาก็รู้เขาก็บอกอยู่ ว่าทหารแหกคุกหนีแต่บังเอิญมันไม่ใช่ช่วงที่เขาเข้าเวร มันรุ่งขึ้นอีกวันนึงหรือสองวันเขาเข้าเวร อ๋อ
ใช่ใช่อ๋อนี่พ่อมาจอดรถรอตรงไหนก็ไม่รู้ ก็แฟนพี่ก็คือ
ก็คือรู้กันว่าอาศัยช่วงเข้าห้องน้ำ
เห็นแฟนบอกว่ามันมันขอเข้าห้องน้ำแล้วมันก็หนีไปเลย
คุณผู้ชมคะขอพูดถึงเรื่องรถก่อน
เรื่องรถนี่น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ตำรวจบอกว่าเป็นรถที่ไปยืมมาไปเช่ามาใช่ไหมค

แต่ทีมข่าวของเราไปได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะ
คือเราไปพยายามหาว่าเจ้าของรถเช่าคือใครแต่ยังไม่เจอตัวนะ
แต่ทะเบียนรถนะคะคุณผู้ชมทะเบียนรถที่ใช้ก่อเหตุคันสีแดงคันนี้
มันดันไปเหมือนกับรถที่ประกาศอยู่ในเฟซบุ๊คเมื่อวันที่เก้าเมษายน

ทะเบียนเดียวกันแต่รถไม่เหมือนอ่า
นี่ไง นี่ไง ก็เลยไม่รู้ยังไงนะคะ
อันนี้คือประเด็นที่ทีมข่าวของเราสงสัยเฉยนะเดี๋ยวตามให้ต่อนะคะ
หรือว่าถ้าเจ้าของรถทั้งสองคันหรือว่าทะเบียนนี้มันไม่เกี่ยวข้องแบบไหนยังไงก็บอกมาได้นะฮะ
ใช่ เราจะได้ช่วยชี้แจงให้อีกทางหนึ่ง
ลงลึกกันอีกหน่อยค่ะคุณผู้ชมจะยิ่งงงค่ะ
นักข่าวของเราได้ข้อมูลจากคนรอบข้างว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้
ผู้บังคับบัญชาท่านหนึ่งของสิบเอกเจษดาตั้งข้อสงสัยว่า
ทำไมสิบเอกเจษดารวยมากเลย

ขับเบนท์นะแล้วไม่ใช่เบนท์แบบ คันแบบไม่แพงอะเบนท์แบบห้าหกล้านอะ ทั้ง
ทั้งที่รับราชการเป็นทหารชั้นประทวนทำไมถึงรวยขนาดนี้
การที่มีเงินผิดปกติเป็นเพราะไปเล่นการพนันไปเล่นแชร์ผิดกฎหมายอะไรไหม
มีการตรวจสอบก็เลยสั่งลงโทษขังเจ็ดวันก่อน
อันนี้ขังเจ็ดวันเพื่อตรวจสอบ
ปกติทหารนายอื่นที่โดนลงโทษสั่งขังเนี่ยก็จะใช้โทรศัพท์มือถือได้
ทำธุรกรรมทางการเงินผ่านโทรศัพท์มือถือได้
แต่สิบเอกเจษดาคนนี้ถูกผู้บังคับบัญชาสั่งไม่ให้ใช้มือถือด้วย
เวลาครอบครัวหรือญาติจะมาเยี่ยมผู้บังคับบัญชาคนนี้ให้ทหารมายืนเฝ้าเลยนะ
ญาติมาเยี่ยมคุยอะไรกันให้ยืนฟังเลยให้ยืนฟังตลอดเลยค่ะ
เอกเจษดาเหมือนกับพยายามที่จะอธิบายกับผู้บังคับบัญชาไปนะ
บอกว่าครอบครัวเขามีบริษัทหุ้น
ร่วมลงทุนกันหลายคนแล้วมูลค่าบริษัทห้าล้านแน่
ผู้บังคับบัญชาคนนี้ก็ไม่เชื่อไม่ยอมปล่อยตัว
จากให้ขังเจ็ดวันเพื่อตรวจสอบ

เนี่ยสิบเอกเจษดาเขารู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ทำไมปฏิบัติกับเขาลงโทษเขาแตกต่างจากทหารนายอื่นที่ถูกลงโทษ

ทำธุรกรรมการเงินอะไรก็ไม่ได้

เขาก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นประเด็นเรื่องเงินอะไรตรงนี้หรือเปล่า

ที่วางแผนไปชิงตัวลูกชาย

เราได้ข้อมูลมาว่าเหมือนเขาวางแผนแบบ
คนเดียวคิดคนเดียวไม่ได้ปรึกษาใครเลย
ก็กลัวคนอื่นจะได้รับผลกระทบถ้าไปปรึกษาเรื่องของการไปชิงตัวนะ

เรียบร้อยเพราะตอนลูกชายถูกคุมขังอยู่

ตอนนี้ทั้งพ่อทั้งลูกปลอดภัยดี
แต่ก็กังวลเรื่องของความปลอดภัย

ได้มาจากการทำมาหากินฐานะดีอยู่แล้ว

ผู้บังคับบัญชาคนนั้นใส่ร้าย

ไม่อยากให้ลูกชายรับราชการแล้ว

ส่วนผู้บังคับบัญชาก็ยังไม่ได้มีการชี้แจงอะไรในเรื่องนี้

สมมุติถ้าเราเจอผู้ใต้บังคับบัญชา
มีลักษณะแบบนี้ที่เราเห็นว่า

ไม่แน่ใจเลยพี่อุ๋ย ใช่ไหมสั่งขังไปเลยเจ็ดวันห้ามติดต่อใครเดี๋ยวไป
ตรวจสอบก่อนหรือมันจะต้องเป็นทางอื่นที่มัน

ถ้าเขาครอบครัวเขารวยจริงพ่อแม่
เขาไม่ได้ไปหลอกลวงใครเขาทำของเขาปกติจริงแล้วมันกระทบ
อย่างที่เขาบอกไหมว่าโอ้โหคุณยึดผมหมดเลยโทรส่งโทรศัพท์มือถือแล้ว
ธุรกิจอะไรกิจการที่ผมทำผมจะทำยังไงอย่างนี้
ใช่ถ้าเกิดแบบจะต้องสั่งค้างตรวจสอบเส้นทางการเงิน
มันจำเป็นจะต้องมันมีประเด็นมีคดีอะไรขึ้นมาก่อนหรือเปล่า
ถ้าเขารวยเฉยเนี่ยแล้วไปขังเขาเลยอันนี้ก็แปลก
มีใครมาร้องผู้บังคับบัญชาไหมว่าถูกทหาร

มันยังไง ครับอ่าเราไปถามให้นะคะ วันนี้ที่กองบัญชาการกองทัพบกค่ะ
รองโฆษกองทัพบกพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ อ่า
บอกว่าคลิปที่ให้คุณผู้ชมดูไปเนี่ยนะคือมีคนไปพูดในลักษณะที่ว่า
เป็นการหลบหนีของผู้ต้องขังในค่ายทหาร จริงแล้วมันไม่ใช่ผู้ต้องขัง อืม
รองโฆษกองทบกชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าภาพนี้ สิบห้า เมษายน
ค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินจังหวัดสมุทรสาครจริง
นายทหารชั้นประทวนยศสิบเอกนายนี้ ถูกผู้บังคับบัญชาตรวจพบว่า
มีความผิดฐานช่อกงเงินสวัสดิการค่ะนี่ไงนี่ไง
ช่อกงเงินสวัสดิการค่ะ หน่วยทหารก็เลยตั้งคณะกรรมการสอบสวน ครับ
แล้วผลสอบของคณะกรรมการพบว่าผิดจริงและพิจารณาโทษทางวินัย
ขังสามสิบวันแล้วก็ให้ปลดออกจากราชการในระหว่างการรับโทษ
รอคำสั่งปลด ทหารนายนี้หนีออกไป
ออกไปจากกองรักษาการโดยพ่อมาพาหนีอันนี้คือเรื่องจริง
โดยทหารก็ไปแจ้งความแล้วแจ้งความกับตำรวจสพกระทุ่มแบน
แจ้งความในข้อหาทำลายทรัพย์สินของทางราชการทำให้เกิดความเสียหายระหว่างหลบหนี
และประสานกับตำรวจในการตามตัวนะคะ แล้วก็ทางรองโฆษกกองทัพบกบอกว่า
การเกิดเหตุหลบหนีออกจากสถานที่ราชการนะคะอันนี้ก็ต้องมีการสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
และผู้รับผิดชอบสถานที่ด้วย ครับ
มันเป็นไปตามระเบียบของทางราชการเหมือนกับปล่อยประละเลยอะไรหรือเปล่า
ทำไมมาชิงตัวกันได้ง่ายแบบนี้ ขนาดเขาไม่มีมือถงมือถืออะไร ใช่
นัดแนะกันยังไงใช่ไหม ก็เลยชี้แจงมาว่าทหารนายนี้ที่พ่อมาชิงตัวไป
ไม่ใช่นักโทษไม่ใช่ผู้ต้องขังไม่ได้ใช้คำประมาณนี้ค่ะ
ก็คือเป็นทหารที่ถูกลงโทษทางวินัยถูกกักขังแล้วก็รอคำสั่งปลดแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีคำสั่งปลดจากทางราชการละ ยี่สิบ เมษายน ปีหกห้าเนี้ย รองโฆษกบอกแบบนี้ค่ะ
เพราะไปช่อกงเงินสวัสดิการ ช่อกงเงินสวัสดิการคือมันมีคดีมันมีประเด็น
ไม่ใช่อยู่ดีดีไปกักขังเขา นี่ทางกองทัพบกชี้แจงเลยนะฮะ
อ้าวก็เรื่องราวเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ